เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวของคนที่ทำดีแต่ทำเท่าไหร่
สำหรับพระเอกหนุ่มโตโนภาคินนั่นเองนะคะนี่คราวนี้นะคุณ
ฝ่ากระแสเมาส์ฝ่าสาย
ฝนก็ยังคงทำความดีกันต่อลุยกันกับโครงการเก็บรักครั้งที่หกแล้วค่ะคราวนี้ไม่ได้ไปเดี่ยวๆนะคะ
ชวนเพื่อนดาราคนดังอย่างดีเจพลากุ้ง
ตะลุยกันเก็บขยะที่บ้านเกิดฝนฟ้าก็ตกด้วยนะ
แต่ไม่หวั่นค่ะเต็มที่เลยที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเอง
แล้วก็เห็นว่าจะไปจัดกิจกรรมในโรงเรียน
เพื่อรณรงค์การลดใช้พลาสติกด้วยนะคะ
แบบครั้งเดียวทิ้งเนี่ยไม่เอานะรณรงค์ให้ใช้ซ้ำหรือว่าไม่ใช้เลยยิ่งดี
บันเทิงไทยรัฐก็ขอปรบมือให้ด้วยละกันนะคะ
โครงการเก็บรักของพี่โตโน่แล้วก็เพื่อนดาราทุกท่านเลยนะคะ
ทำดีก็ต้องสนับสนุนคนดีกันต่อไปนะคะ
อย่าคิดว่าเขาสร้างภาพถ้าถือว่าเป็นการสร้างภาพ
ก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีสร้างต่อไปเลยค่ะ

เห็นขยะก็รีบเก็บเลยเพราะเห็นโตโน่ทำแบบนี้นะ